ร้องได้ให้ล้าน

เช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น
เลิกงานตอนเย็น ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน
สำหรับเพลงที่สองนะครับคุณสุนันร้อง
คุณสุนันท์ ร้อง ได้สิครับ
เขารู้เรื่องนะเขาเต้นนะเขารู้ทุกอย่างเลยเพียงแต่เขาไม่
พูดเท่านั้นเอง น้อง เพชร น้องเพชรครับตอนนี้คุณพ่อได้เงินแล้วค่ะสองหมื่น เดี๋ยวก็ พูดเดี๋ยว ก็พูด
ผมเชื่อว่าเขาต้องพูดสักวันหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าอาการเขาเนี่ยเขามีส่วนร่วมอะไรหลายอย่าง

พอครับ พ่อ อ่า
เดี๋ยวพ่อได้หกเพลงก่อนพูดแน่

คือมนแคนแก่นคูณนะครับมาได้สองเพลงแล้วคุณสุนันท์ต้องการ หกเพลง

เพลงนี้ สี่หมื่นบาทครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ

เพลงนี้ความยากง่ายกับสองเพลงที่แล้ว

เอาละครับฟังอินโทรกันไปแล้ว
สำหรับเพลงนี้คุณสุนันครับ

ถ้าสู้ต่อมีสิทธิ์ลุ้นสี่หมื่นและไปถึงหนึ่งแสน
แต่ถ้าพลาด สองหมื่นที่มีอยู่เหลือหนึ่งหมื่นบาท

ทั้งสามตัวช่วยจะใช้ในเพลงนี้หรือเพลงหน้าก็ตัดสินใจเอาเอง
แต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อนว่า จะสู้หรือจะหยุด
สู้สู้
แอบได้ยินเสียงน้องเพชรนะเมื่อกี้ชัดเลยว่าสู้สู้นะครับ

น้องเพชรสู้นะคุณรุ่งฟ้าสู้

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ตัวช่วยเป็นเพลงที่สามแล้วนะครับ
ถ้าผ่านไปได้ก็ดีมากนะครับ
คิดอะไรอยู่พี่สุนันเป๊กอยากรู้ในใจของพี่

กลัวร้องผิดมีความกลัวอยู่ในหัวใจ

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ
ขอให้โชคดี
เ

บ่ว่าเจ้าดอกคำแพ
เว้านำพออายมีแฮง
อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ
จอบแนมเจ้านาน
จนย้ายมาเฮ็ดงานไกลไกล
อาชีพขายแรงเลี้ยงกาย

วาสนา
อย่าเครียดอย่าว่ากันทอเด้อนา
ถ้าเห็นผู้บ่าวห่าง
รบกวนน้องทางสายตา
เป็นลูกจ้างเขา
งานหลายเจ้านายเขาว่า
ทางออกคือลอยส่งตา
ภาพเจ้ามาหล่อเลี้ยงแรงใจ
ช่วยเดินผ่านไกล
ทักทายสักคำนำพา
เทคแค่อายด้วยหางตา
แค่วันละหน่อยได้ไหม
ส่งยิ้มมาบ้าง
คงบ่เปลืองเวลาเกินไป
พอได้ตัวหัวใจ
มีแหงฮึดลุยสร้างฝัน
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง
เว้านำพออายมีแหง
เดินแข่งปัญหารายวัน
บ่หวังได้คลอง
ขอแค่มองให้มีใจมัน
ขอยืมหน้ามาเข้าฝัน
แค่นั้นก็เป็นบุญใจ พี่สุนันท์มันมีช่วงหนึ่งมันเป็นคีย์
หรือว่าเราเกิดไม่มั่นใจขึ้นมาว่าเนื้อมันว่ายังไงหรือว่ายังไง มันมั่นใจอยู่ครับ ครับ ต่ำเฉยๆครับ มั่นใจเนาะเพียงแต่ว่าเป็นคีย์ต่ำ เฉยๆเนาะ โอเคจะได้รู้สึกโอเค

มาถึงเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสุนันร้องได้หรือว่าร้องผิด
และสำหรับเพล
ที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสุนันร้อง ร้องได้

ให้ล้าน

ร้องได้แบบนี้รับแล้วแบบเข้มแข็ง
รอปภผู้บากบั่นเพื่อลูกและเมียวันนี้เขาเดิน

ระยองนะครับเขาบอกว่าอยากได้หนึ่งแสนบาทวันนี้
เขาทำได้แล้วครึ่งทาง

ครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่แล้วเปลี่ยนกองเชียร์
ใช่ แล้วนี่ก็จะมีเสียง

คุณแม่เคยเห็นลูกเป็นอย่างนี้ไหมค่ะมีอาการคือแบบว่า
เวลาคุณป่าเขาจะบอกร้องผิดหรือร้องถูกร้องได้หรือไม่ได้
น้องปิดหูนะคืออาการทางกายว่าตื่นเต้น
แล้วก็มีส่งเสียงมาถูกไหมฮะส่งเสียงมาว่าอะไรมั่งตะกี้

คุณพี่ฟ้าคุณพี่สุนันน้องต้องขอโทษด้วย
ต้องขอโทษด้วยที่คำแรกที่ลูกพูด
ไม่ใช่คำว่าพ่อหรือแม่
แต่ก็น้องก็ต้องดีใจด้วยที่น้องพูดคำแรกว่าสู้
เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่เราต้องฉลอง
จะมีอะไรฉลองไปได้ดีกว่าสิ่งที่พี่โปรดปาน
นั่นคือลาบเลือดพี่คะ

เดี๋ยวจะหาว่าร้องได้ให้ล้าน
ไม่จริง แดงยก

เพราะฉะนั้นคุณพี่คะเราอย่ามัวทำรายการกันอยู่เลย
เราปิดรายการแต่เพียงเท่านี้
แล้วเราไปปูเสือจิ้มอาดหลาดกัน

แต่ว่ามีข้อแม้ข้อหนึ่งพี่สุนัน

ต่อจากนี้ครับขอเชิญคุณหนุ่มสันติสุขนะครับ
มอบรางวัลเป็นลาบเลือดนะครับ
ให้กับคุณพี่สุนันในฐานะที่ร้องเพลงมาได้
ครึ่งทางแล้วที่ตั้งเป้าไว้นั่นคือสามเพลง

วันนี้คุณสุนันได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
แต่เวลาของเราหมดก่อนเพราะฉะนั้นจะต้องมาต่อกันในคราวหน้านะครับ
เราก็จะได้เห็นคุณสุนัน มาต่อสู้กันอีกในคราวหน้า
หวังว่าจะทำให้ได้ถึงหนึ่งแสนบาท
แล้วก็วันนี้เรามีหลายอย่างนะครับ
น้องเพชรที่ไม่ค่อยพูด
ก็พูดออกมาได้หนึ่งคำแล้วว่าสู้นะฮะ
ทุกอย่างเขาเรียกว่ามีปฏิหารได้
แล้วก็คงจะพูดได้ในสักวันหนึ่ง

ก็กลับมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนะครับช่องสาม
เปิดมาเจอเราสองคนพร้อมนักสู้ชีวิต

วักลูกตาผมออกไปเปลี่ยนให้เมียที

บอกไม่ได้คุณต้องเสียชีวิตก่อน
คุณถึงจะเอาให้แฟนคุณได้
ถ้าหมอแบบควักเดี๋ยวนั้นก็คือจะยินดี

พี่ไม่ต้องให้หมอควักลูกตา
แต่ใช้ความสามารถของพี่
นำพาเงินไปรักษาเมียให้ได้
ทำงานจะมีแต่มีหน้าที่เป็นยาม
คุณสุนัน ร้อง